เขาไปกินข้าวกันยกแก๊งคุณผู้ชมค่ะแต่มีอยู่หนึ่งคน

เดี๋ยวจะให้ดูรูปกันด้วยนะคะเป็นการรวมตัวไปทานอาหารญี่ปุ่น
นี่แหละค่ะต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์
เขามาเป็นคู่เป็นคู่กันนะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
แก๊งคนดีที่ไหนนะคะเขาถือเลิกงามยามดีมาก
มากค่ะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะคะซึ่งการกลับมาครั้งนี้คุณ
เขาไม่ได้มาแค่เดียวนะอย่างที่บอกไปเขาควงหวานใจกันมาเป็นคู่ชูชื่นกันเลย
ไล่เลี่ยงกันเลยนะคะนี่เป๊กนิวเป็นไง แต่งงานกันแล้วเรารู้กันอยู่
ยังหวานกันมากนะคะถัดมาก็เป็นคู่ของนี่อเล็กธีรเดชกับน้องโบเมล
ดากระเทิบมานิดนึงนะคะก็คือเฮียบอยปกรณ์กับน้องเฟย์พรปวี
เชอรี่เชอรี่ผ่านไปเขาบอกว่าเขาเมาส์กันว่าเอ๊ะมีสองคู่ในรูปนี้

เจนคุณก็ดูสิคะคู่ใหม่เนี่ย
นะคะน้องโบพี่บอยน้องเฟย์อะไรอย่างนี้นะคะ

ไปถึงอีกคู่หนึ่งคู่ขวามือสุดก็คือ
เจมส์จีรายุกับน้องโฟม

อะก็ดูเหมือนจะเป๊ะเวอร์

ท่านประธานที่อยู่ตรงกลางนั่นนะคะ

หลายคนเขาโพสต์ภาพหมู่ภาพคู่กันเอาไว้
แคปชั่นก็คือแทงอกปักหัวใจหนุ่มเกรทกันสุดเลย

ก็พากันมาแซวที่พี่เกรทคนเดียวเลยนะฮะ

วรินทรคนดีคนเดิมเลยใส่เสื้อขาวแต่ก็นั่งเหงาเหงาใจ
ขยิบตากอดเข่าแบบ เขาเหงาหรือเปล่าเขาแชทกับใคร
ไม่รู้ก็ไม่รู้แชทกับใครไม่เอามาแต่แชทลืมนะฮะ
ก็ฉายเดี่ยวมื้อดินเนอร์ดีด้วยนะคะบอกว่าไม่ต้องพูด
รักพวก เพื่อนมากๆเลยพอๆกับความรำคาญว่าอย่างนี้นะคะ วงกลมไปเลย
ก็ถือว่าเป็นที่รู้กันว่าพี่เกรทเนี่ยเขาโอเคแหละนะคะกับการที่เพื่อนในแก๊งเขาหนีไปมีแฟนกันจนหมดแล้วค่ะ
ทิ้งให้เจ้าตัวเป็นโสดแบบเฉิดฉายอยู่คนเดียวเออโสดแล้วมันเฉิดฉายไหมขวัญว่า
ก็ไม่นะเธอจะบอกว่าเนี่ยคนอื่นเขามาเป็นเลขคู่เจ๊จ๋าน่าเอ็นดูมาเป็นเลขขี้
นี่คุณถึงเขามาแค่คนเดียวเนี่ยแต่หลายคนยังแคลงใจกันอยู่นะ
บอกว่าจริงพี่เกรทอาจจะไม่ได้โสดก็ได้นะ

หรือเขามีแฟนแล้วแล้วไม่เปิดตัวหรือเปล่า

เหมือนแบบวางกล้องแต่แบบมุมมันองศามันไม่น่าจะใช่วางกล้อง
น่าจะมีคนช่วยถ่ายให้อะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนความบันเทิงในคอมเมนต์ค่ะเหล่าแฟนคลับรวมไปถึงเพื่อนเข้ามาแซวกันเยอะเลย

บางคนบอกว่าอะไรรู้ไหมสงสาร
โดดเดี่ยวขนาดนี้พี่ หรือบางคนก็เข้ามาเชียร์บอกว่า

หรือว่าโอกาสนี้นะคุณค่ะถือว่าใครที่อยากจะเป็นสะพ้ายร้านทองของพี่เกรท
เตรียมต่อคิวยื่นใบสมัครได้เลยนี่คือเป็นการโอเพ่น
นะว่าฉันโสดฉันโสดอยู่คนเดียวในกลุ่ม

ล่าสุดค่ะสดร้อนเมื่อเช้านี้ด้วยกระแสเกินต้าน
เกรทเขาก็ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกคนคุณดูนี่นะ
บอกว่าขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงสภาพคล่องในหัวใจของเขา
นะคะไม่รู้ว่าแฮปปี้ลากเสียงยาวขนาดนี้เนี่ย
คือมันมาจากก้นบึ้งของหัวใจหรือว่าต้องการจะสื่อสารไปบอกสาวที่ไหนหรือเปล่า

เขาแฮปปี้เพราะว่าจริงแล้วเขาอาจจะมีคนคุยอยู่แต่เราไม่รู้หรือเปล่า

แต่เพื่อนดิฉันมีบางคนนะไม่โสดแต่บอกตัวเองโสดทุกวัน
ใครอะพี่พลอยใครอะ

แถวนี้แหละหา ดูเอาเองแล้ว กันนะอ๋อ อ๋อ